เปิดวันแรกคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วหรือยังสำหรับการลงทุน
ถ้ายังไม่พร้อมแนะนำให้ติดตามช่วงครอบครัวบัวหลวงเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าสองท่านวันนี้คุณธนรัฐอิสระกูล
ผู้จัดการสายงานวิจัยและคุณสินทนันบุญยอด
ผู้อำนวยการอาวุโสสาขาบัวหลวง
จะมาวิเคราะห์สภาวะเศรษฐกิจให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นแล้วก็สวัสดีครับพี่เอก

เมื่อวันศุกร์เนี่ยตลาดนี้ปิดไปค่อนข้างอยู่ในแดนลบนะพี่

ปิดไปลบสิบจุดแน่แต่ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง จุดนะครับ
แล้วก็โอ้ต่างชาติยังขายเบาบางนะครับ
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้ตลาดเล่นยากนะพี่
ใช่เล่นยากครับแล้วก็ดูเหมือนในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมนะครับ
ก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนใช่ไหมครับคุณศรีอนันต์ครับ

แล้วก็น้ำมันนี้กลับตัวมายืนเหนือห้าสิบเหรียญได้

ตอนนี้มาอยู่ห้าสิบสี่ ภายในสัปดาห์เดียวนี่ขึ้นไปสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ขึ้นมาแรง
ถ้าใครมองเล็งหุ้นน้ำมันอยู่สงสัยยิ้มเลย
ใช่นะครับก็ตัวน้ำมันเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจของไทย
เพราะบริษัทจดทะเบียนใหญ่ส่วนใหญ่เป็นบริษัททางด้านน้ำมัน
อย่างกลุ่มปตทกลุ่มเดียวก็โอ้โหมาเก็ตแคปมหาศาลแล้วนะ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาน้ำมันสามารถกลับมายืนเหนือห้าสิบเหรียญได้เนี่ย
จะทำให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเติบโตใช่ไหม

ก็จะเห็นได้ว่าในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
หุ้นที่มีปริมาณการซื้อขายสูงสุดนะครับ
อยู่ในพวกกลุ่มพลังงานปิโตทั้งนั้นเลย

นะครับก็จับตาดูไว้ว่ากลุ่มน้ำมันเนี่ย
ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกรงกำไรในกลุ่มน้ำมันนี่

ซึ่งเมื่อคืนนี้เท่าที่ดูเนี่ยราคาน้ำมันก็ยังถือว่า

เรามองว่าปีนี้น่าจะอยู่ได้เกินห้าสิบเหรียญใช่ไหมพี่ ใช่ครับ

ถ้ากลางๆมุมมองส base case จะอยู่ประมาณ
แถวสักประมาณ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลครับ อ่า

ไปสิ่งที่ต้องจับตาดูเลยในเมื่อวานใช่ไหม

ก็คืออิตาลีเนี่ยนายเลนซี่นี่ประกาศลาออกแล้ว

เพราะว่าเนื่องจากประชาชนเนี่ยโหวตมา ไม่เห็นด้วยนะกับการปฏิรูปรัฐธรรมนูญ ไม่เห็นด้วยกับ การ ครับ
ก็ทำให้นายกรัฐมนตรีของทางอิตาลีประกาศลาออกเลย
นะครับ ก็เดี๋ยวนี้โอ้เรื่องการเมืองทั่วโลกนี่ไม่แค่เฉพาะในประเทศโซนบ้านเรานะ

จริงแล้วมองภาพในฝั่งยุโรปอาจจะไกลตัว
นะครับแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน
ก็กลุ่มยุโรปเนี่ยก็เริ่มระส่ำระสายอีกรอบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นเมื่อวานเนี่ยโอ้โหทั่วโลกนี่ผันผวนเลยนะนะครับ
แต่เมื่อผลประชามติออกมาเรียบร้อยแล้วก็กลับมาสู่ในสภาวะปกติ

สุดท้ายก็ดีดตัวกลับมาได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดห้าหก วันนี้แล้ว

แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนมาเป็นเงินระหว่างยูโรกับไทยบาทนะครับ
วันนั้นนี่ลงไปถึง
เจ็ดจุดสี่นะ ถ้าใครไปเที่ยวยุโรปแล้วแลกทันนะ โอ้โห
เมื่อวานนะนะครับก็ได้ถูกมากนะครับ

ถือว่าถูกคุณสามารถเอาไปแลกแล้วไปเที่ยวได้สบายเลย

ใช่แต่ตอนนี้กลับมาที่ สามสิบแปดจุดสองเจ็ด แล้วก็กลับมาแพงเหมือนเดิม ใช่ครับ
นะครับนั่นคือความผันผวนที่เกิดในทั่วโลก
ต่างประเทศเป็นไงบ้างพี่ ครับแล้วมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของฝั่งตลาดอเมริกาบ้างนะครับ
ซึ่งในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับ
เช่นตัวเลขภาคการบริการก็ดีขึ้นนะครับ
ตัวเลขภาคแรงงานก็ดีขึ้นนะครับ
ทำให้ในแง่ของฝั่งตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็มีการปรับตัวขึ้น

ก็นึกภาพว่าโอ้โหมันต้องมีเม็ดเงินหรือกระแสเงินลงทุนเนี่ย

นะครับก็คือคน ดิ่งเข้าไปอย่างเดียวไปลงทุนกันอย่างเดียว

ทำให้ตลาดบรรยากาศการลงทุนทั่วโลกเนี่ย

เพราะว่าอเมริกานี่ถือว่าตลาดค่อนข้างใหญ่
และเป็นตลาดที่ทั่วโลกจับตามองนะครับ

กลับมาดูในประเทศเราบ้างดีกว่าพี่ โอเคฮะ
มีอะไรน่าสนใจบ้างครับตอนนี้ บ้านเราเองตอนนี้

ตลาดก็สามารถยืนปิดแถวระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้

กระตุ้นในภาคอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมเนี่ยให้ได้รับประโยชน์นะครับอย่างเช่น
คือการบริโภคในประเทศของเรานี่แหละ ใช่
ใช้สอยของคนระดับกลางที่ต้องสิ้นปีต้องซื้อของสักอย่างหนึ่ง

กลุ่มทางด้านของค้าปลีกนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นได้ดีทีเดียว
นะครับอันนี้ก็ได้รับประโยชน์ใช่ ต้องไปช้อปปิ้งในห้าง
เพราะว่าสามารถออกใบกำกับภาษีได้นะ
นะครับสำหรับใครที่จะใช้นโยบายช็อปช่วยชาตินะ

แต่อันดับหนึ่งที่คุณต้องพิจารณาไว้ก็คือจะซื้ออะไร
แล้วก็ต้องออกใบกำกับภาษีให้ถูกต้องด้วย

เหนือจากนั้นก็คือในเรื่องของตัวภาพในเรื่องของแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมแล้วนะครับ

ก็ในเรื่องของราคาน้ำมันดิบที่มีการปรับตัวขึ้น
เพราะฉะนั้นในแง่ของภาพตลาดเองโดยรวมนะครับ

ค้าปีกกับพลังงานแน่นอนนะ

แต่ที่ล่าสุดก็คือกลุ่มของสื่อ
ตอนนี้เป็นข่าวที่จับตาเลยในประเทศ

ตอนนี้เริ่มมีการปรับเปลี่ยนมือแล้วนะครับ
ก็คือมีกลุ่มทุนหลายกลุ่ม เข้ามาลงทุน

ค่อนข้างลดต่ำลงเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
ก็ดูแล้วสองกลุ่มนี่แหละ

ขอบคุณคุณธนรัฐแล้วก็คุณสินทนันด้วยนะคะ